กรณีที่เป็นภาพเขียนรายลดน้ำตั้งแต่ร้อยกว่าปีนะคะ
สมัยราชการที่หกเป็นภาพเขียนที่ประตูวิหารโบราณ
แล้วกลับกลายเป็นว่าถูกทาสีแดงทับ
แบบนี้ค่ะภาพด้านขวามือนี้คือตอนที่บุรณะแล้ว
เหมือนกับว่าไปกลบลายเดิมหมดเลย
ส่วนทางด้านซ้ายมือนี้อันนี้เป็นของดั้งเดิม
ทีนี้คำถามก็คือแบบว่าเอ๊ะการที่จะบูรณะแบบนี้
มันทำลายภาพเขียนในสมัยอดีตร้อยกว่าปี
มันเป็นการบูรณะที่ไม่ถูกต้องหรือเปล่า
แทนที่จะถอดเก็บประตูบันเก่าไว้แล้วเอาประตูบันใหม่มา
แต่ทีนี้ไปทาสีทับบานประตูไม้เหมือนเดิม

ถูกต้องถึงแม้จะบอกว่าจะแกะภาพเขียนใหม่
จะให้เหมือนลายเดิมแต่เรื่องของเงื่อนเวลามันก็แตกต่างกันไงคะ
ทีนี้มันจะเป็นการทำให้คุณค่าทางประวัติศาสตร์ศูนย์หายไปหรือเปล่า
เรื่องนี้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์

เพราะว่าเมื่อเช้านี้นายไกรสินอุ่นใจจิต
ก็ลงพื้นที่พร้อมทั้งนักวิทยาศาสตร์กรมศิลปากรเข้าไปตรวจสอบที่ทั้งวิหาร
แล้วก็ประตูของวัดหมื่นล้านที่ผู้รับเหมาได้ทาสีทับไป
แล้วก็มีพระอธิการสงกรานวรชเมธีเจ้าอาวาสเนี่ย
พาเจ้าหน้าที่กรมศิลป์เข้าไปตรวจสอบ
พอไปตรวจสอบเจ้าหน้าที่กรมศิลป์ไปตรวจสอบเสร็จแล้ว
ปรากฏว่าวิหารนี้ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมศิลปากร
แต่ก็ถือว่าเป็นโบราณสถานที่ล้ำค่าอีกแห่งหนึ่ง
วิหารนี้ค่ะก่อสร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หก
ช่วงที่นักธุรกิจชาวพม่าเนี่ยได้มาค้าไม้ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ขณะนั้น
ซึ่งทางด้านนายเทิดศักดิ์เย็นจุระผู้อำนวยการกลุ่มอนุรักษ์โบราณสถาน
สำนักศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่ก็บอกด้วยนะคะ
บอกว่าเดี๋ยววันนี้ทางเจ้าหน้าที่จะใช้น้ำยาเฉพาะทาง
เป็นการลองทาไปเฉพาะจุดก่อน จุดที่มีการจารึกอักษรล้านนาโบราณ
แล้วถ้าเกิดว่าทาลงไปแล้วเนี่ยสามารถดึงลวดลายดังกล่าวออกมาได้
วดลายอื่นก็จะสามารถแก้ไขได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองใช้น้ำยาเฉพาะทางดูก่อนในบางจุด
แล้วถ้าเกิดว่าลองแล้วแล้วทำไม่ได้อันนี้ค่ะเป็นอีกสเต็ปหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
จะต้องมาหาทางกันมาหารือกันว่าจะใช้วิธีไหนที่จะแก้ไขได้ใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุด
ส่วนทางท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่าทางวัดเองเนี่ยได้เริ่มบูรณะวิหารหลังดังกล่าวมาตั้งแต่ปี สองห้า
เพราะว่ามีปลวกขึ้นแล้วก็มีหลังคารั่วมันก็เริ่มเสื่อมไปตามการเวลา
ทีนี้มีญาติโยมที่ไม่ประสงค์ออกนามเนี่ยนะคะมาขอเป็นเจ้าภาพในการที่จะบูรณะซ่อมแซม
โดยเฉพาะที่ประตูแล้วก็หน้าต่างยอมรับนะคะว่าทางวัดเองก็รู้เท่าไม่ถึงการ
ช่างได้ทาสีทับลงไป
เพราะว่านอกจากบริเวณประตูแล้ว
ก็ยังมีนักศึกษาที่เขาลงพื้นที่

ที่เคยอยู่บนผนังด้านหลังพระประธานเนี่ย
ก็โดนช่างทาสีทับจนหายไปหมดด้วยเหมือนกัน
และอายุภาพด้านหลังพระประธานภายในวิหาร
คาดว่าน่าจะมีอายุมากกว่าภาพเขียน
ที่บริเวณประตูวิหาร

ศิลปกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของล้านนาปัจจุบันนี้เนี่ย

แล้วถูกทาทับไปแล้วทำไง
อันนี้ก็เป็นแนวทางการแก้ไขเบื้องต้น
จะให้ใช้น้ำยาเฉพาะทางลองทาดูก่อน ถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องหารือกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ